ท่านก็ ทรงฉายภาพ เมฆ
ว่า เห็นข่าวว่าชาวนาที่จังหวัดสุพรรณ
แย่งน้ำกันแต่บนฟ้ายังมีเมฆ
อ่ามันต้องทำฝนลงมาให้ได้ เลยก็เลยมีพระราชดำริว่า
ต้องเก็บน้ำทุกหยดจากท้องฟ้าลงมาให้ได้
นี่คือประเด็นครั้งแรกเลย

พระองค์ทรงรวมพระองค์เองอยู่ใน

ผู้อำนวยการศูนย์บริการพิเศษฝนเทียมนะฮะ
ตัดสินใจนะครับถอดเครื่องแบบ
แล้วก็ลาออกจากทหารอากาศนะครับ

เพื่อที่จะมารับใช้พระองค์ท่าน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราสนทนากันต่อเลยนะคะ

แล้วก็มีระยะเวลาตั้งแต่เริ่มค้นคว้า

จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยยาวนานมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ตอนถวายงานเป็นยังไงบ้าง

สวัสดีครับ

คนจะพอนึกภาพออกนะคะแต่ว่าจุดต่อจุดนะคะ
ระหว่างจุดแต่ละจุดนั้นเนี่ยนะคะ ที่ทั้งสี่ท่านได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า
เอาประหลัดก่อนค่ะ ประหลัดตอบคำถามไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อนละ
นะคะว่าพระองค์ไม่ได้เอ็ดข้าราชการ
แต่ประหลัดก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่าเหมือนกับเตรียมตัวไปเท่าไหร่

คือเคยสงสัยไหมคะว่าต้องทำงานขนาดไหน
ต้องรู้ขนาดไหนถึงจะถวายงานพระองค์ได้เพียงพอ
ตอนนั้นแอบมีเตรียมตัวไม่ถูกบ้างไหมคะ?
ก็เตรียมตัวไม่ถูกทุกทุกทีไม่เคยเตรียมถูกสักที
ทุกทีเลยเหรอคะ ค่ะ ทุกที พระองค์ท่านคงใช้เวลาเยอะ
แต่เท่าที่ เท่าที่เคยรับสั่งแล้วก็เท่าที่เคยสังเกตดูเนี่ย
ทรงใช้เทคโนโลยีทุกอย่างก่อนพวกเราด้วยซ้ำ
แล้วก็รับฟังข้อมูลจากทุกแหล่งที่มี
แล้วก็เห็นว่าทรงประมวลข้อมูลด้วยพระองค์เองนะ
แล้วก็มาตีความแล้วก็ใช้ในงานทุกอย่าง
กว่าโครงการนี้ผมนึกไม่ออกเลยว่าพระองค์ท่านจะ จะส่งงานได้ยังไง
เวลาเข้าไปเนี่ย มักจะรับสั่งถามซะก่อนว่า ตรงนี้เป็นยังไงยังไง

ถวายรายงานเสร็จแล้วบางครั้งท่านก็บอกไม่ใช่อะ
เราก็รู้สึกแย่มาก แต่ว่าก็
ทรงรับสั่งสอนเหมือนที่ว่าคราวที่แล้วเนี่ย
แล้วก็ทรงมีวิธีในการเปรียบเปรย ในเรื่องต่างๆ
เวลาจะสอนเราก็ใช้วิธีเปรียบเปรยเ
เวลารับสั่งอะไรเราต้องกลับมาคิดนะฮะว่า
ว่าทำไมเราถึงถึงไม่เก่งอย่างนี้
ที่ท่านประหลัดที่ท่านประหลัดบอกเนี่ยเหมือนกับ
ถ้าเราได้เห็นการสัมภาษณ์ของข้าราชการที่ได้ถวายงานนะคะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าทุกคนก็จะมีประสบการณ์คล้ายกันคือ

พระองค์ทรงรู้มากกว่าแล้วสอนด้วย
คือถามแต่สอนกลับ นะคะ เรียนขอข้ามไปที่ทางคุณชนินค่ะ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณชนินมีครั้งไหนที่รู้สึกว่า
โอ้ยเราต้องกลับไปทำการบ้านเพิ่มขึ้นแล้ว
ที่เป็นครั้งจดจำที่สุดบ้างคะที่ถวายงานพระองค์ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตั้งแต่สมัยทำโครงการแก้มลิงที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ตอนนั้นก็ได้ถวายรายงานเรื่องน้ำที่เก็บในแก้มลิงมีประโยชน์ยังไง ค่ะ
ผมก็ไปบรรยายว่าน้ำที่เก็บในแก้มลิงเนี่ยสามารถใช้ผลักดันน้ำเค็ม
เวลาหน้าแล้งที่เราจะเอาน้ำมาทำน้ำประปาไปหล่อเลี้ยงประชาชนเนี่ย
เราก็บอกว่าจะใช้น้ำในแก้มลิงผลักดันน้ำเค็ม
ท่านก็หันมาเลยแล้วก็บอกว่าให้ถอนคำพูดซะ
น้ำแค่นี้ไม่พอผลักดันน้ำเค็ม นะครับ ทำเอาผมนี่อึ้งเลยนะครับ
เพราะว่าท่านถามคนซึ่งต้องรู้มากที่สุด ในเรื่องนั้น ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
คุณคุณชนินตอนที่ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะ
ลักษณะค่ะลักษณะการทรงงานของพระองค์มี มีบุคลิกชัดเจนไหมคะ
พระองค์เป็นคนทรงงานแบบไหนตามงานแบบไหน
แล้วก็เวลามีพระราชปฏิสันถารกับคนทำงานในหน่วยงานนั้นเนี่ย
พระองค์เป็นรูปแบบไหนคะ
ถ้าพูดกันจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับว่าท่านทรงงานอย่างไร
แต่ในฐานะที่เราปฏิบัติงานในกองงานส่วนพระองค์มีหน้าที่ถวายข้อมูลต่างๆนะครับ
เมื่อก่อนนี้อย่างเนี่ยท่านกัปตันมณีพันธ์เนี่ย บินไปไม่ตรงแท็กที่ท่านกำหนด
ให้ผมรายงานกลับขึ้นไปเดี๋ยวท่านก็จะทรงมี ตอบกลับมาให้เราว่า
ทีหลังจะต้องบินไปให้อีกอีกห้าไมล์จะถึงจุดที่ทำทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ
ซึ่ง เป็นเรื่องที่ ทุกคนก็อึ้งนะครับ ว่าท่านทราบได้อย่างไร
จากที่คุณชนินเล่าค่ะ ก็ต้องมาที่กัปตันสิคะ ครับ
กัปตันยังไงคะถวายงานแล้วนอกเส้นทางยังไงคะตอนบิน
ครับ เดิมทีลักษณะของการทำงานฝนหลวงนะครับ ที่พระองค์ท่านยังไม่ได้ ให้ทางกองงานเข้ามา กำกับดูแลเพื่อที่จะให้ได้ผลจริงๆเนี่ย
เราก็พูดง่ายเหมือนทำงานตาม ตารางทำรูทีนนะครับ เข้าถึงที่หมายบ้างไม่ถึงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ค่ะ
แต่เมื่อปี สี่สอง ที่เราต้องปฏิบัติงานกัน จริงๆจังๆแล้วก็ให้ทางกองงานส่วนพระองค์เนี่ยเข้ามา ควบคุมกำกับดูแลให้เพื่อที่ได้ผลสำฤทธิ์จริงๆก็
เราก็ต้องทำตามที่พระองค์ท่าน เพราะว่าเหมือนพระองค์ท่านรู้นะครับว่าไปไม่ถึงหรือว่าไม่ใช่เป้าหมายอันนี้อะไรอย่างนี้ครับ ต้อง ต้องกวดขันตัวเองตรงนั้นครับ
พระองค์ทรงทราบเลยว่าเพราะอะไรล่ะถึงไม่ได้เป็นไปตามเป้า
ครับ ต้องถามคุณธนินกลับไปแล้วครับว่า ไม่รู้ท่านทราบได้อย่างไรนะครับ
ผมว่าท่านทราบนะครับ เพราะว่า จากภาพการ์ตูน ขั้นตอนการทำฝนหลวง
ซึ่งเราถือว่าเป็นอินโฟกราฟิก ยุคต้นๆของประเทศไทยเลยก็ได้ค่ะ
ท่านก็ทรงวาดรูปเครื่องบินไว้ในการ์ตูนด้วยทุกประเภทที่ มี ทำฝนหลวงอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เราใช้ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชม มาจากในหลวงของเรา ครับ ครับ
ก็มันน่าจะมามีส่วนนะครับในช่วงของปี สี่สอง ในระยะแรก ๆ ที่ปฏิบัติกันเนี่ย
จะไม่ได้ผลนะครับ อาจจะด้วยความชื้นไม่ไม่ไม่เพียงพอหายากช่วงนั้นนะครับ ค่ะ
บินอยู่ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วก็ก็ไม่ได้ไม่ปรากฏผล จนกระทั่งนักบินด้วยกันเองเนี่ยก็ยังสงสัยคุณคุยกันในหมู่นะครับว่า ค่ะ
เอ๊ะไอ้ที่เราทำทำกันมาเนี่ยมันมันจะเป็นตามนี้หรือไม่ นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ปรึกษาทางกองงานนะครับทางกองงานก็ ไปกราบบังคมทูลท่านก็เลยพระราชทานเป็นการ์ตูนออกมาให้นะครับว่าเป็นแนวทางปฏิบัติครับ ค่ะ ครับ
ซึ่งแนวทางปฏิบัติอันนี้ณปัจจุบันนี้นะครับเป็นเป็น เรียกว่าเป็นคำอธิบายที่ง่ายที่สุด ในขั้นตอนการทำฝนหลวงคนทำไม่เป็นนี่มาอ่านถ้าดูภาพอินโฟกราฟิกอันนี้ก็ น่าจะทำทำได้ เหมือนเป็นคัมภีร์ติดตัวเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง ครับชัดเจน ที่สุดที่พระองค์พระราชทานมาให้แบบง่ายที่สุดแล้วนะ พระองค์ทรงย่อยให้ด้วยนะคะ เนื้อหาใช่ไหมคะแล้วทำออกมาเป็นภาพวาด การ์ตูน
เพราะว่าอันนี้ได้จดสิทธิบัตรไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะครับในเรื่องของภาพการ์ตูนอันนี้ มาที่ผอ.ปริญญาค่ะ
มีระหว่างบรรทัดไหมคะ ว่าการที่ถวายงานแล้ว เอ๊ะ เรามีจังหวะไหนไหมที่ ต้องกลับไปทำการบ้านเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับก็ มีฮะก็อย่างก็คือต้องต้องเท้าความถึงตอนที่ท่านปิติพงศ์พูดถึงที่พระองค์ท่าน
ทรงดูไหมอะไรนะฮะคือจริงๆแล้วก็สมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ก็คือตอนนั้นก็ทำงานก็ตอนนั้นก็ทำงานกับอาจารย์หม่อมนะฮะ
ขึ้นไปทำฝนแถว หัวหินนะใช้หัวหินแล้วก็ บินไปทางทิศตะวันค่ะ
ตกเฉียง เฉียงใต้ของสนามบินบ่อฝ้ายนะฮะ ก็ กี่ไมล์ไม่ทราบตอนนั้นระยะทางก็ผิด ค่ะ
ก็กะว่าควรจะอยู่ประมาณไหนฮะตอนนั้นก็เป็นถ้าดูจากตำราการ์ตูนฮะ
ก็จะมีช่วงนั้นก็จะเริ่มพระองค์ท่านก็จะให้ โปรยน้ำแข็งแห้งก็จะน่าจะเป็นขั้นตอนที่ห้า
หรืออะไรของตำราฝนหลวงปัจจุบันนะฮะที่ว่าโปรยน้ำแข็งแห้งใต้ฐาน เพื่อ ให้ให้ความชื้นสูงขึ้นให้น้ำ เสริมการ โจมตี
ให้ฝนเนี่ยตกถึงพื้นนะฮะ ก็ทีนี้ไอ้น้ำแข็งไอ้ทางปฏิบัติเนี่ย ค่ะ
น้ำแข็งแห้งเนี่ยครับเวลาเราบดเล็กๆแล้วก็ ใส่ถุงแล้วขึ้นไปโปรยเนี่ย
มันจับก้อนกันอีกเหมือนน้ำแข็งครับเราเรานึกออกไหมน้ำแข็งยูนิค เวลา เราฮะ อืม ค่ะ
เป็นก้อนๆซื้อมาใส่ถุงแล้วมันก็จับตัวติดกันติด มันก็จับกัน อยู่ดีอ่า
ทีนี้มันก็เราตอนนั้นก็ต้องไปช่วยคนโปรยฮะช่วยคนโปรยทุบเทิบเพื่อจะทำงานไอ้
เพื่อให้บทโปรยให้ได้ตามภารกิจ ก็ทำแล้วเสร็จแล้วก็ พอช่วยอ่า
คนโปรยด้วยแล้วก็สังเกต เพราะต้องเขียนข่าวก็คือดูสังเกตฝนตกด้วย
นี่ก็รายงานไปพอเสร็จภารกิจก็รายงานว่าฝนตกที่เขื่อนปราณบุรีนะฮะ
มา พอสักพักก็ ปกติพอรายงานข่าวเสร็จก็กลับบ้าน
ก็เสร็จภารกิจก็กลับบ้านพักก็มีข่าวมาจากสำนักพระราชวัง
ว่ายังกลับไม่ได้ เดี๋ยวโดยเตโชชัยจะเสด็จ
ก็คือเดชชัยตอนนั้นก็คือเป็นนามเรียกขาน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนนั้นก็เสด็จมาอ่า
สามพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า และสมเด็จพระเทพ
คือจะมีก็จะมีรูปอยู่ในหนังสือฝนหลวงอยู่แล้วก็คือมา
ก็คือทราบข่าวทีหลังว่าพระองค์ท่านเนี่ย ให้ตชดแถว
เขื่อนแก่งกระจานแถวเขื่อนปรานบุรีเช็คหมดนะเพราะเพราะสมัยก่อนนี่
ใช้วิทยุสื่อสารใช้วิทยุตำรวจที่เราให้ฟังก็เช็คดูก็มันก็จะมีพวกตำรวจ ตระเวนชายแดนพวกอะไรที่อยู่ในพื้นที่ป่าเขาแถวนั้นก็เช็คมา ก็ไม่ก็คือไม่ปรากฏว่าฝนตกพระองค์ท่านมาพระองค์ท่านก็เลยเสด็จมา เพื่อจะมาบอกว่าที่ฝนหลวงค่ะ

มากขึ้นครับ ก็เลยเป็นที่จดจำแล้วก็ต้องจำจนถึง ชีวิตราชการ แล้วเสร็จแล้วพอมาทำงานร่วมกับกองงานส่วนพระองค์ในปีที่สอง ก็ยิ่งมาทราบว่าจากความที่มัธยัสถ์ที่เราทราบกันความประหยัดแม้กระทั่ง หลอดพระทนของพระองค์ท่านก็ใค่ะ ช้จนหมดก็ เห็นได้ข่าวว่าก็คือจะมีบอกว่าพระองค์ท่านก็มองว่าไอ้ภารกิจ

ท่านก็ ให้ไป ช่วยทำงาน ชาวบ้าน ถ้าท่านจะมีพระราชดำริให้สร้างโครงการหรือเขื่อนอะไรสักอย่างเนี่ย
ท่านก็จะส่งส่งงานมาตั้งแต่ในพระราชวัง
แล้วก็เดินมาที่สนามถือแผนที่หนึ่งอันกล้อง
แล้วก็มาถามพวกข้าราชการก่อนว่า อย่างเงี้ยเป็นยังไง
แล้วก็เดินไปจนกระทั่งถึงไซต์หรือว่าพื้นที่ทำงาน
แล้วก็เรียกชาวบ้านมาถาม ว่าว่าเป็นยังไง

ตอนที่ผมเข้ามารับงานใหม่ๆ ตอนปี สี่หนึ่ง
ก็ไม่ได้นึกว่าเอ๊ะแล้วท่านจะตรวจสอบยังไง
ก็ปรากฏว่าในตอนหลังๆเนี่ยก็มีการใช้ชาวบ้าน เป็น ครับ
เป็นเป็นเป็นอาสาสมัครนะฮะ
แล้วก็มีเครื่องมือที่ง่ายๆ
ตรวจสอบรายงานว่าฝนมันตกหรือไม่อย่างไร
อันนั้นก็เป็นเหตุที่บางทีฝนไม่ตกตามที่ที่ ที่ที่ที่ที่ให้ให้ให้ไป ใช่ครับ
ตกแล้วก็ไม่ตก ท่านก็ รับทราบจากการรายงานของคนพวกนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องข่าวสารเนี่ยเป็นอะไรที่พระองค์ท่านสนพระทัยมาก
แล้วก็ ที่เป็นอัจฉริยภาพจริงๆก็คือ
ประมวลข้อมูลข่าวสาร จนกระทั่งใช้ประโยชน์ได้
สมัยเรานี่เราเห็นแชทเต็มไปหมด
แต่ประมวลไม่เป็นนะ เชื่อเป็นบางคน ค่ะค่ะ
แต่พระองค์ท่านนี่เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมามาประมวล

แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับคนอย่างพวกเราได้
อย่างง่ายๆ อย่างเช่นการ์ตูนเรื่องฝนหลวงอย่างนี้เป็นต้น
แล้วก็ยังมีอีกหลายประการที่ทำได้
งั้นพวกเราอาจจะไม่เข้าใจเลยก็ได้
ขอเสริมทางท่านประหลัดนิดนึงนะครับ
ที่มีอยู่วันหนึ่งที่ท่านให้ไปที่อำเภอคลองขลุงแล้วนะครับ
คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ระยะนั้นก่อนหน้านั้นเราจะบินลาดตระเวนกันแทบว่า

ไม่มีแต่มีอยู่วันหนึ่งท่าน ทางกองงานเนี่ย
ให้ให้พวกเราบินไปที่อำเภอคลองขลุงนะครับว่า อำเภอคลองขลุงเนี่ยอยู่ตรงไหนก็บินไป
แต่ไม่เฉลยว่าทำไมให้ไปนะครับ ก็บินไป
ตอนนั้นก็จะเป็นหมอกแดดนะครับมองกันไม่เห็นหรอกครับ
ประมาณสักไม่ถึงสิบไมล์ประมาณสักห้าไมล์
ก็ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มเมฆที่ก่อตัวกันบริเวณนั้นนะครับ ค่ะ
จากนั้นพอเราเจอก้อนเมฆแล้วเนี่ย เราก็ไป วิทยุวิทยุ
จากเครื่องลงมาให้ทางนครสวรรค์เนี่ยเอาเครื่องที่ standby อยู่ที่พื้นเนี่ย
ขึ้นไปเลี้ยงให้อ้วนนะครับ ไปเลี้ยงให้อ้วน
ไปโจมตีจนกระทั่งฝนตกลงมานะครับ
จากการสังเกตจากเครื่องบินจะเห็นว่ามีฝนตกลงมาให้เห็นนะครับ
วันนั้นเรายินดีปรีดากันมากว่าเราสามารถทำได้สำเร็จแล้วนะครับ
ปรากฏว่ากลับมาลงที่สนามบินนครสวรรค์ก็ได้รับคำเฉลยมาอันหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าเป็นรูปแบบการบินนะครับว่าให้บินทำเป็นก้นหอย
สองตัวบินม้วนขึ้นไป นะครับใช้สูตรร้อน บินม้วนขึ้นไป
ส่วน สอง ตัวล่างให้ใช้สูตรเย็นบินวนลงล่างนะครับ เป็น pattern
แล้วก็มี แนวลมพัดสอบเข้ามา บริเวณนี้จะเกิด เมฆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เสริมทางที่ท่านปลัดว่านะครับว่าท่านเอาหลาย ๆ อย่างที่ท่านแหล่งความรู้ทั้งหมดเนี่ยมา ประมวล
แล้วก็ได้เป็นผลออกมาตามศาสตร์ของท่านนะครับ แล้วให้เรามาปฏิบัติ
แล้วก็ได้ผลจริงๆ ปรากฏว่ากระดาษแผ่นนั้นน่ะ เป็นลายพระหัตถ์ของท่านท่านทำ
ทำแล้วก็ให้เรามาปฏิบัติครับ สุด ยอดเลยครับอืมค่ะ
ดิฉันไล่เรียงกลับมาจากคุณชนินก่อนนะคะคุณชนินเอ่อ
ถ้าพูดถึงระยะเวลาที่ได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ จนกระทั่งถึงตอนนี้แม้ว่าพระองค์
จะจากไปแล้วเนี่ยนะคะ อ่าสิ่งที่เราจำได้แล้วใช้ต่อ ครับ ครับ
ที่พระองค์ทรงลงหลักไว้ให้แล้ว แล้วเราต้องไปต่อเนี่ย
ในมุมของคุณชนินคือเรื่องอะไรคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรครบวงจรนี่แหละครับ
ที่ท่านทรง ทุกทุกโครงการก็จะ เน้นในเรื่องด้านนี้นะครับ
แล้วก็คำว่าครบวงจรของผมเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่า ปลูกกินใช้อยู่แค่นั้นนะครับ
คือต้องปลูกข้าวก็ต้องทำฝนมาเลี้ยงข้าวให้ได้ ต้องมีชลประทานมาระบายน้ำ
คือทุกอย่างต้องครบหมด นะครับนี่นี่คือหลักการ จริงๆแล้วก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับ
จริงๆคุณชนินเนี่ยได้ ได้งานอยู่หลายด้านมากเลยนะคะ ครับ
แล้วการที่กวาดได้มากขนาดนี้ก็คือ พระองค์นี่แหละ ที่พระราชทานโอกาสให้ ใช่ครับ คือเรา ต้อง
คือเวลาท่านพระราชทาน งานลงมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องมานั่งศึกษา
และแต่ละเรื่องก็ไม่เคยซ้ำกัน นะครับซึ่งผมเนี่ยตัวกับผมเองเนี่ย
จริงๆแล้วก็เรียนจบมาทางด้านวิศวกรรมโยธา นะครับ ค่ะ
มีหน้าที่ทำถนนทำสะพานสร้างอาคารอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่งานที่ได้รับพระราชทานมาก็ ไปทำวิจัยเรื่องไบโอ
เซลซึ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์ นะครับ เราก็ต้องไปนั่งศึกษาเครื่องยนต์ ค่ะ
ทำงานยังไงอะไรจน ผลได้ได้ผลงานออกมานะครับ

ไบโอดีเซล ประชาชนในพื้นที่ตอนนั้นท่านประทับที่วังไกลกังวล
ก็มีความเดือดร้อน เนื่องจากสุนัขจรจัด อ่า
ท่านก็พระราชทานเงินทุนจากคุณทองแดงให้ไปทำศูนย์รับเลี้ยงสุนัขจรจัด
อย่างนี้เราก็ต้องไปศึกษาออกแบบจะเลี้ยงยังไงให้สุนัขเขาอยู่ได้
มีความสุข นี่ก็เหมือนเป็นพระราชอัจฉริยภาพที่ท่านดูแลประชาชนของเราแทบจะทุกเรื่อง
หลากหลาย ค่ะ ถัดมาค่ะ กัปตันค่ะ อะไรคือภาพจำที่สุดในการถวายงานพระองค์คะ ครับ
ครับ ผมคิดว่าพระองค์ท่านนะครับเป็น ทั้งพ่อ เป็นทั้งอ่า
ครูที่สอนพวกเรานะครับ ให้เราปฏิบัติว่าอ่า
โดยเฉพาะเรื่องการทำฝนเนี่ยทำอย่างไรนะครับ แพทเทิร์นการบิน รูปแบบการบินก็เหมือนกัน
ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
ผมก็มีโอกาสได้ ไปปฏิบัติงานเรื่อง พลุโต๊ะแดงนะครับ
จะทำอย่างไรให้ควันเนี่ยหายไป เพราะนั้นก็ทางสำนักตอนนั้นยังเป็นสำนักฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ
ก็ได้รับคำสั่งให้ไปทำฝนเพื่อที่จะให้ฝนเนี่ยตกลงมาดับไฟนะครับ
แต่ปรากฏว่าพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นพื้นที่ไม่ไม่กว้างมากนัก
แต่ว่าไฟเนี่ยมันเป็นป่าพรุเนี่ยมันไฟไหม้ข้างล่าง
นะครับ เอาน้ำไปดับยังไง ทางภาคพื้นดับไม่ได้
ระยะแรกของการปฏิบัติเนี่ย เราเนื่องจากฤดูนั้นนะครับ เป็น ลมตะวันออกเฉียงใต้ เราไป
โปรยฝนในทะเลนะครับ รูปแบบการโปรยก็ มีทั้งบินซิกแซก
ซิกแซกนี่เพื่อจะจะให้ระยะทางของ อ่ามันน้อยน้อยเข้าแล้วก็
ปริมาณ ตัวเนื้อสารฝนหลวงที่โปรยไป ค่ะ
ให้มันเข้มข้นเพื่อที่จะให้มันก่อตัวเป็นเมฆนะครับ

พอมันได้ตั้งเขามา มันก็จะเลยไป
เพราะว่าทางด้านตะวันตกของ
ประเทศไทยส่วนนั้นนะครับเป็นแนวเขาติดต่อกับมาเลเซีย นะครับ ค่ะ ค่ะ
ทำทีไรก็จะไม่ตกในพื้นที่ที่เราต้องการก็จะเลยไปทุกที
แล้วก็ ปรึกษาตอนนั้นอาจารย์ท่านอาจารย์เมธารัชตปิตินะครับ
เป็นเป็นนักวิชาการที่เข้าไปเนี่ย
อาจารย์เมธาก็ปรึกษา มาทางพระองค์ท่านว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
ท่านก็บอกว่าให้ทำไป ทำไปตกในเขาไม่เป็นไร

แล้วจากนั้นฝนความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะ ค่อยๆเคลื่อนลงมา
เพื่อที่จะ มาช่วยให้ ดับไฟได้นะครับ ค่ะ
ท่านก็ทั้งศาสตร์เรื่องการบิน ทั้งผลจากการทำอย่างเนี้ย
มันไปตกบริเวณนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตกลงมันจะเคลื่อนลงมา

ครับปรากฏว่าบางบางครั้งเราเองเนี่ยต้องบินเข้าไปในมาเลเซียนะครับ
ก็ประสานทางเพื่อนบ้านก็ ยอมให้เราเข้าไป ทำบริเวณนั้นเพื่อ จะได้ผล
พอลมเปลี่ยนทิศจริงๆแล้วเนี่ย ก็ได้ผลนะครับ
ได้ผลแล้วก็ สามารถทำฝน ดับ พลุตัวแดงตรงนั้นได้สำเร็จจริงๆด้วยครับ อืม
ฟังจากที่กัปตันบอกนี่คือพระองค์ทรง แก้ปัญหาให้ผู้ปฏิบัติงานด้วย
ถูกต้องครับ ท่านสั่งแล้วไม่ได้ว่าสั่งให้ปฏิบัติแล้วก็ไม่สนใจ ค่ะ
ท่านติดตามด้วยครับว่าได้ผลหรือไม่ แล้วจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ค่ะค่ะค่
ท่านเป็นครูโดยแท้เลยครับ
จริงๆนี่เราคุยกันได้อีกเป็นวันนะคะ เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติงานเฉพาะโครงการนี้นะคะ
อะไรคือภาพจำของผู้ถวายงานในโครงการฝนหลวงคะ
ความจำก็คือความที่ท่านเป็นห่วงประสบนิกรท่าน
ท่านก็แก้ปัญหาทุกเรื่องเกี่ยวกับฝนหลวงนะช่วยฝนหลวง
คือถ้าจะฟังฟังดูเนี่ยก็นอกจากจะเป็นพระอิสริยภาพที่ได้
พระองค์ท่านที่ทั้งสอนทั้งพระราชทานต่างๆมา
จริงๆแล้วท่าน ทุ่มเทมากกว่านั้นนะฮะ
เพราะจริงเนี่ยบางครั้งฝนหลวงพิเศษนะอย่างปีสี่สองเนี่ย
ท่านพระราชทานทุนทรัพย์ของพระองค์ท่านนะฮะ
เพราะว่าช่วงปีสิบสองเนี่ยสาร ฝนหลวงที่ใช้ ขาดไม่พอ ค่ะ
พระองค์ท่านก็มอบทุนนะฮะแล้วก็ซื้อสารให้ฝนหลวงใช้นะฮะ
ในการทำฝน มีการติดต่อประสานหน่วยราชการรับบริจาคนะฮะ
หน่วยมาเพราะตอนนั้นก็จะมีน้ำแข็งแห้งเราไม่ได้ใช้ไปนาน
เราก็ เริ่มมาใช้ในปี สี่สอง นะจาก ในเอาน้ำแข็งแห้งมาใช้ในการบริการ ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีการประสาน หน่วยงาน ต่างๆนะครับ
บูรณาการกันช่วยฝนหลวงเพราะว่าฝนหลวงจริงๆแล้ว
เครื่องมือเครื่องไม้ก็อาจไม่พร้อมบุคลากรบางอย่างก็ไม่พร้อม
ก็ได้ของงานส่วนพระองค์ก็คือประสานทุกอย่าง
มาให้การดำเนินการฝนหลวงลุล่วงด้วยดี

ผม ไม่ได้ทำเฉพาะโครงการฝนหลวง
ทำหลายอย่างแต่สิ่งที่ก่อนจะออกจากราชการ

ทุกอย่างที่ทรงพระราชทานให้เนี่ย

พระราชดำริต่างๆเนี่ย

ไปเปิดดูสิ่งที่พระราชทานไว้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด
ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการ
งานทางวิทยาศาสตร์ งานทางดนตรี
ศิลปกรรมทุกอย่างกีฬา

ถ้าคนไทยทุกคนเนี่ย
น้อมนำสิ่งที่ทรงพระราชทานไว้มาปฏิบัติ

คงจะมีความสุข มากกว่านี้เยอะ ค่ะ
แล้วก็คิดว่าคนไทยเนี่ย
คงจะจดจำสิ่งที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้
ให้นานมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วย

จากรายชื่อตั้งแต่ที่เราคุยกันวันก่อนนะคะ
ที่ทางผอปริญญานำมาให้ดูเนี่ย
อาจจะเห็นภาพได้ชัดนะคะ
ว่าไม่ใช่แค่พระราชดำริเท่านั้น

สำหรับสองวันนี้ที่เรานั่งคุยกันนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ความทรงจำทำให้เรารู้ว่า

พระราชทานหลักเอาไว้ให้แล้วนะคะ

หาไม่มีเช่นนี้แล้ว

ปกป้องปวงประชามหานิกร

ข้าพระบาทกราบลงที่ตรงหน้า

มหานิพพาน
สวัสดีค่ะ